ว่าองค์แม่ประทับค่ะแต่ว่าเดี๋ยวก่อนนะไม่ใช่เรื่องผีสางหรือว่าเรื่องความเชื่อนะคะ
อันนี้เป็นแม่แม่จริงค่ะพี่ธัญญาธัญเรศนะคะเดือดเลยนะคะโพสต์เดือด
มาดูซิว่าเรื่องอะไรกันพี่ธัญญาเนี่ยโพสต์ผ่าน เฟซบุ๊ก ส่วนตัวข้อความแบบนี้ค่ะ ค่ะ
แม่ไม่ได้ลงซะนานยุ่งกับลียาคิดว่าจะรอดไหมทีนี้ค่ะก็มีคนรู้จักเนี่ย
คอมเมนต์ต่อว่าไม่ค่อยเห็นลุคนี้พี่ธัญญาเลยก็ตอบกลับเดือดกว่าเดิมอีกค่ะ
อึ้งตายแบบ นี้เลยนะ คะแม่ออกโรงฟาดฟาดฟาดขนาดนี้ เฮ้ ย
ชาวเน็ตก็โยงเรื่องกันเลยคุณผู้ชมค่ะเพราะมันก็ไปประจวบเหมาะกับที่เพจเจ๊มอยร้อยแป
ออกมาแฉพฤติกรรมสาววัยใสอายุแค่ ยี่สิบสาม ยี่สิบสี่ เท่านั้น แต่ริอาจทำตัวเป็นมือที่สาม
จะแย่งสามีชาวบ้านค่ะ พยายามแสดงตัวอยากจะมีตัวตน ทั้งที่ตัวเองเนี่ยสถานะคือเมียน้อยนะ
คนก็เลยเดาว่าเอ๊ะวะหรือเรื่องเนี้ยเกี่ยวกับครอบครัวพี่ธัญญาหรือเปล่าเพราะมันมีแชทหลุดปริศนาคุณผู้ชมค่ะอา
คือมีคนนึงเขาก็ส่งข้อความหาเหมือนแบบว่าคนอายุเยอะกว่าคุยกับคนอายุน้อยกว่าแบบนี้นะคะ
บอกว่าเอออยากให้น้องเนี่ยเตือนแดดดี้นะเรื่องสูบบุหรี่จัดเนี่ยกลัวจะมีปัญหากับสุขภาพค่ะ
ซึ่งคู่สนทนาก็ตอบกลับว่าโอเคแล้วก็มีอีโมติคอนหน้าคนส่งจูบให้ด้วยแบบนี้นะคะ
แต่เราก็คุณผู้ชมคะฟันทงไม่ได้จริงค่ะว่าแชทนี้ที่เห็นเนี่ยของจริงหรือเปล่า
จะเกี่ยวข้องกับน้องลียาลูกสาวพี่ธัญญาหรือไม่หรือว่าเป็นเรื่องที่เจ๊มอยนั้นเขาเมาส์อยู่
แท้จริงเนี่ยอาจไม่ได้เกี่ยวข้องกับที่บ้านพี่ธัญญาเลยก็ได้นะคุณผู้ชมค่ะ
แต่แล้วค่ะมันก็อดโยงไม่ได้จริงนะเขาว่างั้นว่ากำลังมีใครวุ่นวายกับครอบครัวของพี่ธัญญาอยู่
ขอบคุณทนายเจมส์ค่ะที่ให้คำปรึกษาเรื่องการคุกคามเด็กทางโซเชียล
พ่อแม่ที่มีลูกเริ่มโตต้องคอยสอดส่องนะคะบางครั้งเนี่ยอาจจะมีผู้แซงประสงค์ดี
แต่จริงประสงค์ร้ายเข้าหาเด็กทางโลกโซเชียลถ้าเกิดขึ้นเราฟ้องได้นะคะแล้วก็แท็กหาคุณสามีด้วยคุณเป๊กสัญชัยด้วยค่ะ
โดยวันนี้นะคะเราเจอทนายเจมส์ค่ะก็ได้รับคำตอบถึงเรื่องนี้ว่า
พี่ธัญญานั้นได้ส่งข้อมูลของคนที่ไดเรกข้อความหาน้องลียาค่ะ แต่ก็ไม่ได้ให้รายละเอียดอะไรนะคะ ว่าข้อความพูดถึงอะไรบ้าง
แต่ตอนนี้ค่ะตามจนรู้ตัวคนทำแล้วเรียบร้อยนะคะ
หลังจากนี้ค่ะจะดำเนินคดีต่อทันที เพราะการกระทำดังกล่าวนั้นผิดกฎหมายเรื่องการคุกคามเด็กทางโซเชียลค่ะ
หลักฐานพี่ธัญญาส่งให้ผมครบหมดแล้วแล้วก็ ระบุตัวตนของ ของคนที่ส่งใช่ ส่งข้อความหาน้องลียาเนี่ยระบุตัวตนได้แล้วนะเพียงแต่ว่าก็อยู่ที่พี่เขาว่าพี่จะพี่เขาเนี่ยจะตัดสินใจยังไงแต่เบื้องต้นให้ผมดำเนินการ เต็มที่ไปก่อนแต่สุดท้ายไม่รู้ว่าพี่เขาจะแบบอะไรยังไงนะ
ใช่และยิ่งเป็นคุณแม่อย่างคุณธัญญาเนี่ยต้องระวังด้วยนะคะคุณผู้ชมค่ะตอนนี้ก็นะเข้าสู่กระบวนการทางกฎหมายไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ